มาแล้วค่ะนี่หลายคนเรียกร้องแล้วก็ร้องเรียกข่าวนี้นะคะ
หมอปลาบุกกุฏิกลางดึกจับศึกเจ้าอาวาส
หมอปลาไปกำจัดจุดอ่อนของวงการศาสนานะคุณผู้ชม
เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยากให้ดูภาพบรรยากาศก่อนค่ะ

เปิดตู้เปิดตู้ ฮะ

ผม นี่ ไหน แล้วพระอาจารย์ไว้มัดผม อาจารย์

ผมปวดหัวผม ไม่เป็นไรอาจารย์

เพราะเป็นเรื่องจริง

ส่วนข้างล่างเจอเสื้อในแล้วก็ หญิงสาวคนหนึ่งนะครับหลบอยู่ใต้บันไดนะครับ
ใต้บันไดนะคะ เรื่องจริงนะไม่ใช่

มาก่อนไหม คุณผู้หญิงออกมาก่อนดีกว่าค่ะ ถอยถอยถอยถอยมาได้ไหม
คุณผู้หญิงออกมาก่อนไหม เห็นเสื้อในไหมคะ ที่วิ
มนต์วันถามเนี่ยเหนื่อยไหมใน

คือไปแอบตรงนั้นเหนื่อยไหม
เดี๋ยวจะขาดอากาศหายใจหน้าผ้าเพ่อปิดหน้าอยู่

ดูตาท่านดูตาท่านตอนที่ถามว่าอันนี้ของใคร
ยางรัดผมดูตาท่านดิ อ๋อ
ไม่เคยใช้ ทำไมหลวงตาไม่กินยาพาราแก้ปวดหัวแทน
เดี๋ยวนะหลวงพ่อใส่สบงแล้วทรงมั่วไปหมดเลย
เหตุผลที่ตอบนักข่าวนี่มั่วไปหมดเลย
คือตอนแรกเนี่ยไปก๊อกก๊อกให้เปิดประตูไม่ยอมเปิดนะคะ
ยอมเปิดแต่พอตำรวจเรียกอีกครั้งหนึ่งยอมเปิด
แล้วก็บอกว่าอาตมาอยู่ในกุฏินี้คนเดียว

แล้วสิ่งที่ไปเจอสิ่งแรกคือยางมัดผมผู้หญิงที่ตกอยู่
พอไปถามหลวงพ่อหลวงพ่อบอกอ๋อ

อย่างนั้นเก็บไปเลยจากนี้ต้องใช้
ปวดหัวอีกเยอะ นี่ค่ะ
แล้วพอขยับเข้าไปอีกนิดนึงใต้บันไดมีผู้หญิงแอบอยู่
แล้วใกล้กับผู้หญิงเห็นไหมคะ
ครับเสื้อในออกสีเขียวเขียวฟ้าฟ้าร่วงอยู่ด้วย

นี่ค่ะเออนั่นสิ
เป็นตำรวจสพสำรงใต้นะคะ
วกกับหมอปลาบวกกับกองทัพนักข่าว

กุฏิของโอ้โห พระครูประหลัดประสาทพรมหาปุญโยหรือหลวงพ่ออ๋อย

เจ้าอาวาสวัดบางยะแพรกค่ะคุณผู้ชม
คือเรื่องของเรื่องหมอปลาบอกว่ามีชาวบ้านแจ้งมา
บอกว่าเจ้าอาวาสรูปนี้มีพฤติกรรมชอบพาศรีกาเข้ามาในกุฏิ
ตั้งแต่เช้ายันหว่างตั้งแต่เย็นยันหว่าง
แบบนี้ทำแบบนี้มานานหลายเดือนแล้วนะคะ
ทีนี้เอาล่ะหมอปลาก็เลยวางแผนกับตำรวจ
วางแผนกับกองทัพนักข่าว
หาหลักฐานต่างเพื่อที่จะเอามามัดตัวเจ้าอาวาสรูปนี้
จนกระทั่งเนี่ยค่ะเป็นปฏิบัติการ
เป็นภารกิจของหมอปลาบุกกุฏิวัดวัดบางย่าแพรก
ไปเจอเจ้าอาวาสรูปนี้พฤติกรรมมันใช่เลย

ค่ะ เราก็เลยมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น พฤติกรรมของเจ้าอาวาสองค์นี้ค่ะเป็นยังไงบ้าง?

ดื่มเหล้า นะแล้วก็ ทำร้าย คนในวัด

วันนี้พอเปิดกุฏิมาเจอสีกาไหม

พระรูปนี้นะบวชมายี่สิบแปด

ไม่ได้ช่วยอะไรเลย แล้วเป็นเจ้าอาวาสมันต้องแปดปี

โอ้นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ

แล้วก็ทีมนักข่าวด้วยนะคะ
นี่ไปกำจัดจุดอ่อนของวงการพระพุทธศาสนาเลยนะคะ
ตำรวจควบคุมตัวนายอ๋อย
คนนี้ค่ะไปศึกที่วัดทรงทรงธรรมวรวิหารนะคะ
แล้วก็พาไปที่โรงพักสำรงใต้นะคะ
หลังจากศึกออกมาแล้วในอ๋อย

ไม่ต้องไปเรียกแล้วเจ้าอาวงเจ้าอาวาส
นายอ๋อยยังคงปฏิเสธเสียงแข็งบอกว่า
ไม่ได้มีการเสพเมถุนกับศรีกาในกุฏิ

ศึกเพื่อให้ทุกคนสบายใจนะคะ
ไม่อยากให้โลกติเตียน ไม่อยากให้โลกติเตียน
แต่ยืนยันเหมือนเดิมไม่ได้ทำอะไรกับผู้หญิงแน่นอน
ไม่ได้มีอะไรกับผู้หญิงคนนั้นที่ไปเจอในกุฏิของในอ๋อยค่ะ
หลังจากนี้ไปพนักการสอบสวนบอกว่า

ว่าจะมีความผิดอะไรในทางโลกหรือเปล่านะคะ
ส่วนผู้หญิงไปไหนแล้วอะผู้หญิงไปไหนแล้วอะ

เพราะไปตรวจแล้วตอนนี้ยังไม่พบความผิดนะคะ
ต้องยี่สิบแปดพันศา ไม่ได้ช่วยอะไรเลยจริง
นักข่าวถามว่าแล้วจะไปทำอะไรต่อก็เดี๋ยวไปหาทำอะไรก่อแก่กันไป